พี่บอกจะมาสู่ขอน้อง
แต่พี่ทำไมหายจ๋องไปเลย
น้องช้ำอกช้ำใจรู้ไหม

เรื่องเศร้าของสาวรุ่นใหญ่ที่ขอใช้นามแฝงว่า
เจดาบ้านวังตะเคียน

นี่ตอนที่อยู่กับผู้ชายนะ
ก็มีความสุขนะเพราะว่าอยู่กิน
ก็เหมือนเกือบจะฉันสามีภรรยาแล้ว

ผู้รับเหมาทำแท้งน้ำปลาปลา

พูดคุยทำความรู้จักจนรู้ใจ
ฝ่ายชายบอกรักบอกใคร

มามอบไว้เป็นของมัดจำ

คือฝ่ายชายเอาทองสิบบาทมาให้เจ๊ดา
มาให้เจ๊ดาฮะมัดใจเอาไว้ก่อนนะครับ

ฉันสามีภรรยาเนี่ยสร้อยคอทองคำนี้
เจดาก็โอ้โหกลุ้มกลิ่มนะ
เออแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหลังออกพรรษาแหมเพิ่งออกพรรษาไปเมื่อสิบตุลานะ

งานแต่งงานกันเลยคุณผู้ชมผู้หญิงพอได้ยินแบบนี้ดีใจไหม ดีใจสิมันมีความหวังอะแล้วอย่างหนึ่งเขาเอาทองมาให้เราแล้วตั้งสิบบาทอะ เออนะฮะ
เจดาก็เรียกสินสอดเพิ่มไปอีกนิดหน่อย

เงินสดอีกสักแสนนึงนะพี่นะ

เจดาจัดงานแต่งงานให้กับลูกชายก่อน

จัดงานให้กับลูกชายปรากฏว่านายบฤทัย
นายบริไทยที่เป็นโอ้โหว่าจะมาอยู่กินฉัน

นายฤทัยเริ่มออกอุบายขอสร้อยคอทองคำสิบบาท

ผมก็อยากไปใส่ในงานแต่งงาน
ของลูกชายเจดาหน่อยมันจะได้เป็นหน้าเป็นตาหน่อย
ใส่ประดับบารมี เออประดับบารมีสักนิดนึง
เอามาให้ผมใส่แหมเจ๊ดาก็เชื่อนะคุณ
เจดาก็เอาสร้อยคอทองคำให้ไป
แต่แล้วพอเสร็จงานนะนายบริไทยก็บอกว่า
เสร็จงานแล้วเหรอเดี๋ยวขอใส่ต่ออีกสักนิดนึง
ประดับบารมีอีกนิดหน่อยจะไปทำธุระ
จากนั้นนะคุณออกจากบ้านเจ๊ดาไปไม่กลับมาอีกเลย

ที่มัดจำมัดใจเอาไว้เนี่ยเอากลับไปด้วยแล้ว
เอาจริงคือสร้อยนั้นเป็นของฤทัยก็จริง
แต่ตอนแรกคือมาให้เจดาไว้แล้วไง
จู่สุดท้ายคือหาเรื่องที่จะเอาคืนแล้วก็เอาไปเลย
สุดท้ายเจ๊ดาเลยใช้เบอร์อื่นในการติดต่อไป
ฤทัยรับแล้วก็สารภาพบอกว่า
ผมมีเมียแล้ว ผมมีเมียแล้ว
ฟังเสียงเจดาหน่อยฮะ ผมขอโทษนะ ผมไม่อยากโกหกเธอต่อไปแล้ว ผมมีเมียแล้วครับ อย่าแช่งผมนะ อย่าด่าผมนะ เอ้าแล้วเจ้ามาหนูก็แชทกลับไปอีกว่าทำไมมาพูดแบบนี้แต่ก่อนคบกันบอกไม่มีเมียตีนยันนอนยันเจ้าก็
บอกว่ามีเมียถ้ามีเมียค่อยไม่เอาแล้วค่อยไม่จำเป็นที่ต้องเอาผัวชาวบ้านเขา ค่อยบอกมีผัวค่อยไม่คบอยู่แล้ว

เจ้าบอกค่อยว่าไม่มีผัวแล้วเจ้ามามีเมีย

โอ้เจ๊ดาบอกช้ำใจจริงอยู่มาบอกว่ามีเมียแล้ว
เพราะนายฤทัยก็มาอยู่กินด้วยกันนะ
ยอมอยู่กินตั้งสองเดือนแล้วหลอกว่าจะแต่งงาน
ส่วนนี้คุณเพื่อนฝูงก็รู้นะว่าอยู่กินกับฤทัย

เพื่อนฝูงก็เอาเนี่ยภาพพระมาให้นี่ก็ยังชื่นมื้นกันอยู่เลยนะฮะ
ล่าสุดวันนี้เจดาเดินทางเข้าแจ้งความ

เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนเคยรัก
ก็คือนายบริไทยที่หลอกมาอยู่กินกับฉันฉันสามีภรรยา
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าจะดำเนินคดีแพ่งในข้อหาผิดสัญญามั่น
ซึ่งจะสามารถฟ้องร้องเพื่อยึดสร้อยคอทองคำหนักสิบบาท
พร้อมพระเลี่ยบทองหนึ่งองค์จากนายบริไทยมาให้กับเจดาได้นะครับ
ทั้งนี้ตำรวจได้ตรวจสอบทางทะเบียนราช
ไม่พบชื่อสกุลของนายบริไทยบุคคลดังกล่าว
คาดว่าใช้ชื่อสกุลปลอมมาหลอกลวงในการก่อเหตุนะครับ
ซึ่งจะได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
คือจริงเจ๊ดาก็ไม่ได้เสียทรัพย์สินอะไรไปนะ
จากไอ้ที่เขาให้มาแล้วแล้วเขาเอาคืนไป
แต่ว่าการอยู่กินด้วยกันไม่รู้มาหลอกอยู่กินด้วยกันทำไม
มันเสียใจมันเสียความรู้สึกไง
ครับก็ต้องดูว่ามันจะเข้าข้อหาอะไรอื่นอีกหรือเปล่า